ต่อไปต้องบอกเลยโชคดีนะทีวีไม่มีกลิ่นนะคุณผู้ชม
ถ้าใครทานข้าวเช้าอยู่ผมขออภัยจริงนะอุดหูไปก่อนก็ได้ฮะ
แต่ภาพข่าวโอเคภาพข่าวดูได้
รถดูดซ่วมสองคันเฉียวชนกันฮะ จะเหลืออะไรล่ะฮะ
นี่ โอ้โห สิ่งปฏิกูลมันก็ไหลลงมาแบบนี้คุณผู้ชม
เรื่องนี้ท่านนายกอบตคลองขามท่านวิทยาบุญตาโลกอำเภอยางตลาดที่จังหวัดกาลสินเนี่ยนะ
ท่านเอาภาพนี้มาโพสต์เลยครับ
แล้วก็บอกว่ารถดูดซ่วมชนกับรถดูดซ่วมกลางหมู่บ้านเลย
ที่สี่แยกบ้านหนองแวงฮีหมู่๑๐
โอ้โหแล้วพอสิ่งปฏิกูลมันไหลออกมาแบบนี้เหม็นไปทั่วเลยครับ
เขาต้องประสานงานป้องกันอบตคลองขามเนี่ยเอารถออกมาล้างถนนกัน
แล้วท่านนายกอบตก็ฝากเตือนด้วยนะว่ารถในชุมชนเนี่ยต้องลดความเร็วด้วยนะครับ
คลี่คลายนะคุณผู้ชมไม่คลายขี้นะคลี่คลาย
บางคนบอกรถถังกับรถถังชนกันอะไรก็เกิดขึ้นได้
สรุปขี้แตกครับนี้ชาวเน็ตบอก
ส่วนสาเหตุที่รถดูดซ่วมมาเฉียวชนกันเนี่ย
มันมีที่มาที่ไปคุณผู้ชมค่อยฟังนะ
เจ้าของร้านค้าชื่อว่าคุณอนงครับ
ร้านเธอเนี่ยเรียกใช้บริการรถดูดซ่วมคันหนึ่ง
แล้วก็เล่าว่าช่วงประมาณบ่ายสองโมงของวันเสาร์ที่ผ่านมาก็คือสามสิบเมษาเนี่ย
รถดูดซ่วมคันแรกก็กำลังทำหน้าที่ดูดซ่วมเธออยู่ อืม
จู่ครับรถดูดซ่วมอีกคันนึง ขับมาทางด้านหลังมาอย่างเร็วเลย
แล้วก็เฉียวชนกับรถคันแรกทำให้กระจกท้ายรถดูดซ่วมคันแรกที่จอดอยู่แตกเสียหายเลย อ่า
ส่วนรถคันที่ขับมาเฉียวชนปรากฏว่าสายดูดซ่วมแตกครับ
สายดูดซ่วมแตกเท่านั้นแหละสิ่งของปฏิกูลก็ไหลทะลักออกมาเต็มถนน
เหม็นคลุ้งไปทั่วเหลืองทุกเลนเหม็นทุกบ้านอะเออต้องบอกแบบนั้นค่ะ
ฝ่ายก็เจรจากันตกลงค่าเสียหายกันพักหนึ่งแต่ตกลงกันไม่ได้ครับ
ชาวบ้านเล่าแบบนี้สาเหตุที่มันเจรจากันไม่ได้เนี่ยนะ
เพราะทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีเรื่องเขม่นกันมาก่อน
โดยรถดูดซ่วมฝ่ายที่ขับชนนะอ้างว่าเฮ้ยเขาเป็นเจ้าถิ่นนะ
รับดูดซ่วมมานานแล้วอยู่ในตำบลนี้มานานเป็นสิบปีแล้ว
ไอ้ฝ่ายที่ถูกชนเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาให้บริการในพื้นที่ได้ประมาณปีเดียวเท่านั้นเอง
แถมมาคิดค่าบริการถูกกว่าด้วยอะเฮ้ยนี่มันตัดราคากันนี่ว่า
มันมาแย่งลูกค้ากัน เออมีเรื่องกันนะ มีเรื่องกันนี่
เห็นบอกว่าค่าบริการต่างกันห้าสิบบาท สุดท้ายต้องไปตกลงกันที่โรงพักนะครับ อืม
ชาวบ้านบอกเออแบบนี้ก็มีด้วยนะแล้วทุกข์ก็เลยมาตกอยู่กับชาวบ้านนี่แหละ
ทางนายกอบตคลองขางครับท่านวิทยาเนี่ยก็เลยเตรียมเรียกผู้ประกอบการทั้งสองฝ่ายมา
ประชุมกันมาเคลียร์กันมาสร้างความเข้าใจร่วมกันแล้วก็ตั้งกฎระเบียบกันใหม่
จะได้แก้ปัญหานี้ครับไม่ให้มันเกิดการทับรอยกันแบบนี้
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้เดี๋ยวชาวบ้านก็เดือดร้อนกันอีกนะ
ยกมือไหว้สวยขอโทษคุณผู้ชมเลย
คุณผู้ชมพี่ออนนะบอกว่าเอาอสารกาแฟดำขนมปังไข่ดาวของเรา

ขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านนี่แหละครับมันเป็นข่าว